เกมแรกที่ผ่านไปนะฮะทีมพี่ยิ่งยงนะครับ

สามารถที่จะเลือกเกมที่สองได้

ว่าจะเล่นอะไรระหว่างบาทาเปิดแผ่นกับไม้กระดกอย่าตกซี่
เลือกไว้เล่นเองก็ได้หรือว่าจะให้ทีมพี่ไฮเล่นก็ได้

ในรอบที่สองนี้เราจะมีให้ผู้แข่งขันเลือกสองเครื่องเล่น
เครื่องเล่นที่มีชื่อว่าบาทาเปิดแผ่น
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องยืนทรงตัวบนแผ่นวงกลมที่หมุนอยู่ตลอดเวลา
ภายในเวลารวม หกสิบ วินาทีของทีมนั้นๆ
ไม้กระดกอย่าตกสิ

อยู่บนไม้กระดกที่กระดกทั้งซ้ายและขวา
ภายในเวลารวม หกสิบ วินาทีของทีมนั้นๆ
ในรอบนี้กับคำถามที่มีไม่จำกัด
พร้อมกับตอบคำถามจากพิธีกรให้ได้มากที่สุด
พี่ฮายจ๋า เลือกหมวดคำถามดีกว่านะจ๊ะ จ๋า

หมายเลขหนึ่ง และหมายเลขหนึ่งหมวดพี่ไฮที่ได้ก็คือ
วงดนตรี
วงดนตรีที่เคยออกอัลบั้มมาแล้ว

ทั้งอดีตและปัจจุบัน

โอเคโอเค ตายเฮ้ย เขาเคยมีวงไม่ใช่เหรอ ลงน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ช่วงนี้เทศกาลลอยกระทงยังไม่มาลงน้ำ

ได้ครับผมอ๋ออยู่ฮะจะคุยเหรอฮะใคร
พี่ยงเขาติดต่องานพี่

นี่ ครับผม
ทีมคุณไฮายได้เครื่องเล่นบาทาเปิดแผ่น
และทีมคุณยิ่งยงได้เครื่องเล่น

ทีมคุณฮายได้หมวดวงดนตรี

นะจ๊ะ อันนี้คาถาอะไรฮะ ไหว้ไงไหว้เขามีครู
เอ่อ ตุ๊ดพ่อ ตุ๊ดแม่ตุ๊ดบรรพ ดร เสรี

หกสิบวินาทีเป็นของพี่บอยนะครับ
อ่าเปิดศึกวันทรงตัว

ถูก เออ

ขนาดอยู่บนเครื่องเล่นเหมือนโชว์สเต็ป
ดูครับดูมีจังหวะจากโคนมากๆ

ห้าหกเจ็ดแปดห้าหก

สุดท้ายสุดท้าย
ต้านทานเครื่องเล่นของเราไม่ไหว

นะครับ Modern Dog ทุกคนรู้อยู่แล้วเป็นวงดนตรี

บาซูจริงๆผิดบาซูเป็น ไม่ใช่แบรนด์ ใช่เขา

ทีมคุณฮายทำไปได้เจ็ดคะแนน
กับเวลาที่เหลือ สามสิบหก วินาที

ทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้ เดี๋ยวเจนถีบ จะตกน้ำครับ เชิญ ครับ ให้กำลังใจ น้องหน่อย

เหลือเยอะ๓๖วินาทีถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว
ลุย จะคันหูตอบ เฮ้ย Big Ass ตอบ นะฮะ ผิด ถูก
สเลอร์ปี้ตอบ ปี้ตอบ นะฮะอะไรนะ โอ้เนวาน่าตอบ ที ผิด

นี่ก็อีกคนคุณแหวก โอ้ย ไม่ทิ้งลายสเต็ปแดนเซอร์จริง ๆ เชียว
ตัวนี้อ่อนโน้มไปข้างหลังแล้วก็ตีปีกไอ้ควงแขนด้วยความเร็ว
โอ้โหร่างกายคุณแหวนนี่ยืดหยุ่นเป็นอย่างมากแต่สุดท้ายก็ทนทานกับเครื่องเล่นไม่ไหว
กระโดดพีชีพไปอีกคน โอ้เป็นไงบ้างจ้าที่รัก
เมื่อกี้ ทรงตัวดีมาก กลับมาอีกรอบนะ มากเลยค่ะ
กลับมาได้อะ แล้วก็ไม่น่าจะใช้เวลาให้มันหมดไปอีกสักสองข้อก็หมดเวลาแล้วเออ โอ้ย
แล้วจะมาเหลือเวลาทำไมสิบอีกไม่กี่วิ

ไม่ ตกลงไปแล้วไม่น่าดูเลยเหมือนปลาพยูนแน่ๆเลยอะ คือ อ๋อ
จ๊ะคันหูผิดนะฮะได้คะแนนนะฮะ
Big Ass ข้อนี้ก็ได้คะแนนครับ Slurpee ถูก ถูก ใคร

เขามีแต่วงเสลอ เออก็ผิดเปรตผิด เป้เสลอไง
ได้ไป๒ข้อ๒คะแนนครับผม
ทีมคุณฮายทำไปได้เก้าคะแนนกับเวลาที่เหลืออีกสิบเจ็ดวินาที
เดี๋ยว ทางทางไม่ถึง ก็ใช่สิ แหมสูงโปร่ง ครับ
พร้อมแล้ว สิบเจ็ด วินาที เปิดศึกวันทรงตัว ค่ะ

โอ้ย แล้ว

ตกเลยหมด ตายแล้วตายแล้ว

ซึ่งแตกต่างจากรูปร่างและก็สรีระของพี่มากๆ

เครื่องเล่นของเราทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ

อยากให้เวลามันนานกว่านี้

อยากจะรู้นักว่าจะอยู่ได้สักกี่น้ำ
โอ้โห

ครับ True Color นะฮะ ตอบว่า

นอนที่สุดนะฮะทั้งวงเลยนี่ก็ได้คะแนนไป
มีวงนี่คะ ไม่มีเหรอ คนเดียว ไม่มีคนเดียว

แต่ก็ทำไป สาม ข้อรวมเป็น สิบสอง คะแนน เยอะนะ ถือว่า เยอะนะฮะพี่ฮ เยอะเยอะเยอะ เยอะ

ฮะช่วงหน้าลำบากใจหน่อยนะ ฮะ เอ้ย หนักใจแล้ว ทำไมฮะ ไม่หนักครับ โอ้ยสบายอยู่แล้วเนี่ยแค่สิบสองแล้วเอาสิบเจ็ดเนาะ เดี๋ยว
นะถ้าแน่จริงพี่เปิดหัวเลยพี่เชื่อผม เออ เออ ไม่ไม่ ไม่ เสียงนั่นคงหนักแน่นมากอะช่วงหน้ามาเจอกันใหม่ครับ